วันนี้สิ่งที่อยากจะกราบเรียนก็คือขอชื่นชมภาคเอกชนนะครับที่มีความร่วมมือ
นะในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการจัดตู้ แบ่งปันนะครับ
ทั้งเอกชนทั้งประชาชน ก็มีอีกอย่างก็คือผู้ที่รับ ของเหล่านั้น นะ
จะต้องสร้างจิตสำนึกเขาให้สำหรับให้เฉลี่ยแบ่งปันให้คนอื่น
เพราะฉะนั้นภาพที่ออกมานั้นผมยอมรับไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขออย่าให้เกิดขึ้นอีกในสังคมไทยต่อไปนะครับ
ต้องเห็นถึงคนอื่นด้วยถ้าท่านทำแบบนั้นต่อไปก็จะไม่มีคนไปบริจาค
แล้วคนอื่นก็จะไม่ได้ไปด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องปกป้องสิทธิของตนเอง
โดยการที่เฝ้าระวังไม่ให้คนอื่นมาเอารัดเปรียบแบบนี้นะครับ
นะครับระยะต่อไปถ้าเราทำอย่างนี้ได้ทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลหมู่บ้าน
ผมคิดว่าคนส่วนหนึ่งที่เขาอยากจะช่วยเหลือสังคม
เขาพร้อมที่จะบริจาคสิ่งของเหล่านี้ใส่ตู้แบ่งปันความสุขเหล่านั้น
ท่านต้องทำให้เขาสบายใจทั้งผู้ให้และผู้รับทั้งสองฝ่าย